กองทัพเรือได้ส่งอากาศยานและเรือรบนับสิบลำนะคะที่มีการออกลาดตระเวน
เพื่อที่จะจับกลุ่มเรือประมงของเวียดนามนับสิบลำค่ะ
ที่ได้เข้ามาลักลอบจับปลาในเขตหน้าน้ำของไทย
หลังจากนั้นนะคะก็ได้นำกลับเข้าฝั่งเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายไทยต่อไปค่ะ
หมวดบินเฉพาะกิจทัพเรือภาคที่ หนึ่ง เข้าตรวจสอบเรือประมงเวียดนาม
ลักลอบเข้ามาทำการประมงในเขตน่านน้ำไทย
ด้านทิศใต้ของเกาะกูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดประมาณห้าสิบไมล์ทะเล
ใช้เวลาในการบินลาดตระเวนพิสูจน์ทราบประมาณ สาม ชั่วโมง

พบเรือประมงติดธงสัญลักษณ์เวียดนามนับสิบลำ
ลักลอบทำการประมงในพื้นที่ดังกล่าว
จึงได้มักจุดที่พบและแจ้งให้เรือรบหลวง
ทั้งเรือหลวงรัตนโกศิลป์เรือหลวงท้ายเหมือง
และเรือตรวจการ สองหนึ่งเจ็ด ที่ร่วมปฏิบัติการเข้าตรวจสอบพิสูจน์ทราบ
เพื่อจับกลุ่มดำเนินคดีตามกฎหมายไทยค่ะ
นาวาโทปกรณ์แก้วช่วง ผู้บังคับฝูงบิน หนึ่งศูนย์หนึ่ง
กล่าวว่าหากพบว่าเป็นเรือประมงต่างชาติ
ที่เข้ามาลักลอบทำการประมงในเขตน่านน้ำไทยจริง
ก็จะเข้าจับกลุ่มนำเรือและลูกเรือทั้งหมดเข้าฝั่ง
ที่ฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราดทัพเรือภาคที่หนึ่ง
หรือที่ท่าเทียบเรือฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เพื่อดำเนินคดีในข้อหารุกล้ำน่านน้ำไทย
และลักลอบจับสัตว์น้ำในเขตราชอาณาจักรไทย
โดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายไทยต่อไปค่ะ
พลเรือโทรังสฤษดิ์สัตยานุกูล ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ หนึ่ง
กองทัพเรือกล่าวว่าการปฏิบัติการดังกล่าวนี้
เป็นความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่
และกำหนดมาตรการต่างๆในการสนับสนุนและบูรณาการ
ร่วมแก้ไขปัญหาการประมงผิดกฎหมาย
การแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย
ในการแก้ไขใบเหลืองที่สหภาพยุโรป
จะไม่รับซื้อสินค้าประมงของไทย
หากไม่มีการทำประมงให้ถูกต้อง
ตามกฎหมายอย่างจริงจังค่ะ